ใหม่ใจป่าขายน้ำมันลิตรละบาท

แต่อยู่ที่ระยอง ทำไมขายได้อะ ทำยัง
เหรอคะ ถ้าเมื่อวานนี้ถ้าไปทันนะ ยี่สิบเก้า นะครับ เติม สองร้อย แถม สอง ร้อย แต่แต่ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ใครไปเติมน้ำมัน ให้ลดลิตรละบาท ลิตรละบาทไม่พอ อ่า อุ้ยมีแถม ด้วย อื มอู้
ลิตรละบาทไม่พอเจ้าของปั๊มบอกต้องจัดให้มันใหญ่
ใครมาเลี้ยงข้าวด้วย อุ้ยใจดีจังเลยอะ
อิ่มตังน้ำมันเพียบ อิ่มจังตังอยู่น้ำมันเพียบ โอ้ อ่า
นี่แหละครับบรรยากาศที่ปั๊มคาวเท็กซ์นะครับ
สาขาถนนสุขุมวิทย์ที่แกรงระยองฮะ
เพิ่งจะเปิดนะครับวันแรกเมื่อวานนี้ ทางปั๊มทำยังไงบ้างจัดโปรโมชั่นเนี่ย
ฉลองเปิดปั๊มไหนเติมสองร้อยแถมสองร้อยสำหรับห้าสิบคิวแรกเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ลดราคาน้ำมันทุกชนิดลิตรละหนึ่งบาทตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคมนี้ฮะนะครับ
ก็คือวันนี้แหละวันสุดท้าย โอ้โหเมื่อวานรถไปจอดห้าสิบคันแรกนี่ ครับ
เขาต้องเอาป้ายคิวมาตั้งอะที่จะเติมสองร้อยฟรีสองร้อยเนี่ย
ป๊บเดียวเต็มครับ แป๊บเดียวครบครับห้าสิบคันดอม ค่ะ
แป๊บเดียวเต็มหมายถึงน้ำมันเต็มถัง ไม่ใช่นะครับ
หมายถึงคิวห้าสิบคันแรกเต็มแล้ว
ที่จะได้สองร้อยนะครับฟรีสองร้อย ส่วนโปรโมชั่นลดราคาลิตรละหนึ่งบาท
ก็ไม่ได้ทำให้คนเนี่ยน้อยลงเด็กปั๊มบอกโอ้โหเมื่อวานนี้
นะครับเติมกันมือเป็นระวิงเลยแหละนอกจากนี้เจ้าของยังทำบุญเลี้ยงพระด้วยนะ
เลี้ยงอาหารกับคนที่มาใช้บริการกินฟรีด้วยจ้ะ ค่ะ
นางดวงใจวงไทยอายุห้าสิบเจ็ดปีเจ้าของปั๊มเล่าบอกว่า
ฉลองเปิดปั๊มนะจ๊ะนะก็ทำบุญเลี้ยงพระแล้วก็เลี้ยงอาหาร
คนที่มาใช้บริการหรือลูกค้านี่แหละนะครับมาเติมน้ำมันแล้วก็กินอาหารฟรีไปด้วยนะ
มีการเลี้ยงตลอดทั้งสองวันนะจ๊ะแล้วมีการจัดโปรโมชั่น
เชิญชวนเข้ามาเติมน้ำมันราคาถูกได้ตามเวลาที่เบิร์ตบอกไปแล้วนะครับ
แล้วก็แวะมาชิมอาหารได้โอ้โหขนมจีนขนมจีน โอ้ โอ้
ผู้ที่ได้รับโปรโมชั่นเติมน้ำมันสองร้อยฟรี
สองร้อยเป็นคิวแรกพี่รู้สึกยังไง?
มารอตั้งหกโมงเช้าแล้วขอบคุณเจ้าของปั๊มที่จัดโปรแบบนี้
ลดราคาในช่วงที่น้ำมันมันแพงเหลือเกิน
และนับว่าเป็นเรื่องดีสำหรับคนใช้รถนะ
ที่ยังเลี้ยงอาหารพวกเขาอีกด้วย
บรรยากาศในปั๊มคึกคักสิครับคุณผู้ชมคึก
คนมารอเติมน้ำมันแน่นปั๊มครับเต็มทุกหัวจ่าย

แล้วก็เลี้ยงอาหารให้ลูกค้าฟรีแบบตลอดทั้งวันด้วย

ครับ ค่ะ กี่คันนะ ห้าสิบคันแรกจ้าแล้วนอกจาก